ในช่วงบ่ายบ่ายสามครึ่งของวันศุกร์
อย่าได้มีงานเข้าในช่วงบ่ายเลย
ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาสบายแล้วกัน

แล้วก็ไลน์มาคุยกันหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ
ทักทายกันได้นะครับส่งข้อความไลน์มาคุยกัน
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็มีเยอะเหมือนกันนะ มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด ค่ะ สะบัด ข่าว เด็ด
โอ้โหเกิดเรื่องราวสุดหลอนขึ้นครับเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วรอยที่เห็นน่ะดำๆนั่นน่ะมันคือรอยอะไรกันล่ะเนี่ย
หมอปลางานเข้าอีกแล้วเมื่อเกิดเหตุคนผูกคอตายที่บ้านหลังหนึ่งแต่ครอบครัวต้องตกใจเมื่อเห็นเงาดำลอยไปมา
เรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนเหตุมันเกิดปาดกันไปปาดกันมา
พอปาดปั๊บลงมาปุ๊บแล้วก็บอกรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดียวเหรอรอแป๊บเหล็กกันสิ
เอ้าแล้วจะจบยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กับเรื่องราวที่แบบว่าประหลาดกวนขนหัวลุก
คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องมีบ้านหลังหนึ่งคุณยาย
แกไปไหว้พระในห้องพระแล้วแกลืม
ลืมดับไฟก็คือแกจุดเทียนเอาไว้ไง
ทีนี้เกิดเหตุไฟไหม้ไหม้ในห้องพระนั่นแหละ
พอดับไฟได้ปั๊บเกิดรอยประหลาดแบบนี้ครับ
บอกไว้ก่อนนะว่าร่องรอยมันเกิดขึ้นจริง
แต่ไอ้เสียงหัวเราะแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนี้เราเสริมให้ เสริมบรรยากาศ

คุณยายฮะแกสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ลืมดับไฟ
ไฟมันก็เลยลามไปไอ้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ทีนี้ภาพนี้คนที่เขาได้รับมาเขาก็ส่งต่อ

มันคล้ายกับรูปคนมากเลยนะคุณชิสานะ
หลายคนเขาก็มาเห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแล้วค่ะ

เหมือนพระแม่กาลีปางปราบมารนี่

เพราะว่ามันก็ปลอดภัยกว่า ใช่นะคะบางคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในลักษณะแบบนี้แหละค่ะ เหตุเพลิงไหม้ไง เออเอา
ก็ยังเคราะห์ดีอย่างหนึ่งนะไฟไหม้ก็จริงแต่ยังดับได้ทัน
จริงค่ะแต่ว่าคงต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยเนอ
เหมามันเป็นแบบติดเต็มไปหมดเลยยังไงดูแลความปลอดภัยกันด้วยค่ะครับ
อะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งเป็นอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะบริเวณทางแยกทางกลับรถต้องระมัดระวังจริง
อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

เราว่าวันนี้มีข่าวหมอปลาไหม โอ้โหมีทุกวันแน่นอนวันนี้ก็มีอีก เพราะฉะนั้นจัดให้นะครับคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องของเรื่องภารกิจหมอปลาก็มาอีกแล้วเขาไปที่จังหวัด
สมุทรสาครเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนว่าผู้ชายคน
หนึ่งที่ผูกคอตายในสวนหลังบ้านซึ่งเป็นสวนมะพร้าว
เรื่องของเรื่องนะครับเจ้าของบ้านเขาไปเปิดกล้องวงจรปิด
ดูเขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มที่มันไม่เหมือนคน
อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีที่มาหลอกลวงให้คนไปผูกคอตาย
คุณผู้ชมดูไปด้วยกันภาพเงาดำนั่นแหละ
มันล่องลอยไปมาที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ครอบครัวนี้เขาก็สงสัยแล้วก็เชื่อว่านี่เป็นวิญญาณของสัมภเวสีที่มาอาศัยอยู่และ
ทำให้คนในบ้านต้องมาผูกคอตาย
เขาก็เลยส่งคลิปนี้ครับไปขอความช่วยเหลือกับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
บ่ายเมื่อวานล่ะค่ะหมอปลาก็เลยเดินทางไปร่วมพิธีนะคะ
เป็นพิธีชาปนกิจในไกรสอนแจ่มพลายอายุสามสิบปีที่วัดฟุ้งประชาธรรมาราม
ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

ใช่ค่ะทางการทำพิธีก็ทำกันต่อไปนะคะ
แต่ก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจเนี่ยค่ะหมอปลาได้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณตามความเชื่อ
ที่ว่าใครฆ่าตัวตายแล้วดวงวิญญาณนั้นจะวนเวียนฆ่าตัวตายทุกชาติทุกภพ
อะเสร็จงานจากที่วัดไปที่บ้านครับไปที่บ้านของผู้ตายครับ
แต่เมื่อไปถึงหมอปลายังไง

ปกติไม่มีอาการใดเลย
ไม่โอกไม่อากไม่อาเจียนไม่วิงเวียน
รออยู่ไงว่าจะเอ๊ะยังไงหรือเปล่า

แล้วหมอปลานะครับก็บอกว่าไอ้ที่เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในกล้องวงจรปิด

นั่นน่ะสิหมอปลาเขาเลยลองจับมดตัวเล็ก

มันเหมือนกับเงาที่แบบเกิดจากแมลง
เกิดจากมดหรือเปล่าค่ะซึ่งเมื่อมดเดินผ่านมีมีภาพด้วยนะ
มีภาพตอนที่มดเดินผ่าน
ก็พบว่ามันมีลักษณะคล้ายเงาดำ
ที่เป็นภาพที่สงสัยกันว่าอาจจะเป็นวิญญาณนั่นแหละครับคุณชิสา
ก็เรียกว่าพิสูจน์กันทางวิทยาศาสตร์ให้เห็นกันเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ

ผู้สื่อข่าวสัมภเวสีของเราของไทยรัฐทีวีเจอ เจอ ทักทาย เขาได้นะนี่ได้ ฉายาแบบนี้แล้วเหรอ
หรือว่าเอาเป็นพวกแบบเศษย่าเศษฟางอะไรนะเขาเรียกน่ะ
ไม้กวาดเอาไปลองใช่ไหมคะ
ก็หลายวิธีคุณผู้ชมในการพิสูจน์นะคะจากนั้นจากนั้นหมอปลาก็ได้เดินสำรวจนะคะ
ในสวนมะพร้าวจุดที่นายไกรสอนผูกคอตาย
ซึ่งทางครอบครัวก็นำสายไฟที่ใช้ผูกคอมาให้หมอปลาถือกะว่าแบบจะต้องสัมผัสอะไรแล้วแหละ

หมอปลาบอกไม่ได้รู้สึกอะไรเลย

เอางี้ละกันครับ ขณะที่นายวุฒิ แจ้มพลายนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีพี่ชายของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
ก็เปิดเผยว่าเมื่อสิบปีที่แล้วตัวเขาเองนะตัวพี่ชายนะ

เคยครับเคยไปผูกคอตายบนขื่อไม้เดียวกัน

แต่เขาไม่ตายเขาก็เลยยังมาเล่าให้เราฟังได้ไง

คือเขาบอกว่าตอนเขาไปผูกคอตายมีคนมาช่วยเอาไว้ได้ทัน

ก็คือนายไกรสอนครับ

ส่วนกรณีของนายไกรสอนที่มาผูกคอตายตรงนั้นน่ะ
ก็เป็นความเชื่อเล่ามาแบบนั้น
แต่หมอปลาก็ยืนยันนะคะว่าที่บ้านและที่สวนมะพร้าวเนี่ย
ไม่ได้มีอาถรรพ์หรือวิญญาณสัมภเวษีอะไรทั้งสิ้น
แล้วผู้ตายนะคะก็ไม่ได้เสียชีวิตด้วยอาถรรพ์หรือวิญญาณใดด้วย
ก็เลยอยากจะให้ทางครอบครัวสบายใจได้
แต่ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายตามความเชื่อทางศาสนาด้วย มันคือวิทยา
ในการเสียชีวิตครั้งนี้ ตัวของคนเสียชีวิตเองอะเขาอาจจะมีปัญหาที่บางอย่าง เขาไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้ เข้าใจ
อย่างที่ครอบครัวนี้สงสัยว่าจะเป็นเงาดำที่กล้องวงจรปิดวันนี้พอเข้ามาแล้วมันไม่เจออะไรเลยเราก็เลยลองเอาแมลง กับมดเนี่ย มันก็ใกล้เคียง นะแต่เพราะก่อนหน้านี้มันมีหยักหญ้าอยู่ตรงกล้องวงจรปิด นะฮะและไอ้ตัวตรงไหเนี่ย ที่แม่คิดว่ามีอะไรอยู่ในไหเนี่ย
มันมีแค่ฝุ่นแม่ไม่มีผีนะแม่นะ
โหเอาตรงหายมันมีแต่ฝุ่นไม่มีผีนะ

เออเอ้าหมอปลาบอกแบบนี้ทางภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ตายนะครับ
ก็บอกว่าครอบครัวสบายใจขึ้นเยอะเลย
จากนี้นะครับจะเชื่อตามที่หมอปลาบอกและขอใช้ชีวิตตามปกติต่อไป
ก็สบายใจแล้วนะคะหมอปลาไปช่วยดูแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกัน
ที่เขาว่ากันว่าถ้าไปเจออะไรแปลกอย่าไปทักนะคุณชนะ

อย่างนั้นเลยค่ะอย่างกรณีของผู้หญิงคนนี้
ไปหาแฟนที่ยาลาแล้วก็รู้สึกแปลกก็เลยถามแฟนไปว่า
ตรงนั้นน่ะเคยมีเหตุระเบิดแล้วมีคนเสียชีวิตใช่ไหม
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเธอกลับบ้านไปมีอาการแปลกค่ะคุณผู้ชม
โอ้ย ดูคลิปนี้แล้วหายใจไม่ทั่วท้อง เนี่ยค่ะ
ถูกลุ้นไปด้วยเหมือนกันคืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหลังจากที่เธอมีอาการไม่ดีเนี่ย
ก็เลยมาหาพระประหลัดอิทธิพลหรือพระอาจารย์ออสแห่งวัดสายไหมจังหวัดปฐุมธานี
นี่ค่ะก็มาทำพิธีให้กับเธอระหว่างที่ทำ
เธอก็ร้องกรี๊ดแบบนี้น่าตกออกตกใจ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดปีค่ะก็มาขอความช่วยเหลือนะคะ
โดยบอกกับพระอาจารย์ออสว่าตัวเองถูกผีเข้า
แล้วก็เล่าให้นักข่าวของเราฟัง
บอกว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ระหว่างเที่ยวก็ไปแวะกินข้าวตามร้านอาหาร

เธอก็จำได้ว่าเอ๊ะแถวนั้นเนี่ย
เคยเกิดเหตุระเบิดแล้วมีคนเสียชีวิตใช่ไหม

ไม่มั่นใจก็เลยชี้นิ้วไปที่จุดนั้นแล้วก็ถามแฟน
ถามไปเลยตรงดังว่านี่แฟนตรงนั้นน่ะเคยมีเหตุระเบิดแล้วมีคนตายใช่ไหม

ลักษณะไปทักอะไรเข้านั่นแหละ แบบนั้นแหละ
เอาหลังจากนั้นนะครับพอเดินทางกลับมาที่บ้านย่านสายไหมกรุงเทพ
จู่เธอบอกว่าเธอมีอาการเจ็บเท้าเดินไม่ค่อยได้
ผอืดผอมตลอดเวลาและอยากจะกินอาหารอิสลามทั้งวันเลยเขาว่าอย่างนั้น

ก็เลยไปหาหมอดูที่รู้จักซึ่งก็ทักว่าถูกสิ่งไม่ดีเข้าตัวเขาแล้ว
หมอดูบอกแบบนั้นวิธีแก้ก็คือให้เดินรอบโบสถ์เก้ารอบ
ทำตามแล้วแหละแต่ไม่ดีขึ้นครับ
แถมต่อมานะอยู่ดีแม่ก็ส่งไลน์มาบอกว่า
เห็นเหมือนมีผู้หญิงเอาผ้าคุมหัวเดินอยู่ในบ้านสองถึงสามวันแล้ว
เธอกลัวครับตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ก็คือไปบอกทางเพจสายไหมต้องรอดก่อน
เออเอ้าทีนี้พอประสานไปเขาก็เลยเชิญกันมาเอางี้
ไปให้พระท่านช่วยดูไหม
พอท่านทำพิธีแบบนี้เสร็จผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโล่งแล้วก็ดีขึ้นมากเลยครับ
โล่งโล่งโล่งแบบว่าเบาทั้งตัวเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังมีอาการผะอืดผะอม แล้วก็ แล้วก็ปวดศีรษะปวดต้นคอ
แล้วเมื่อกี้เนี้ยตอนที่เราร้องไห้ที่เรา ตอบคำถามเมื่อกี้เนี้ย เรารู้สึกตัวไหม
รู้สึกตัวทุกอย่างค่ะรู้สึกตัวทุกอย่างแล้วก็ เอ่อแต่ว่าบังคับตัวเองไม่ได้
แต่ว่ารู้สึกตัวเองทุกอย่างค่ะโดยปกติอยู่กับวิทยาศาสตร์มาตลอดค่ะ
ก็เลยแบบไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอพอเริ่ม เริ่มมีอาการเริ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่ไงคุณชนะที่เขาว่าไม่เจอกับตัวน่ะไม่รู้

ตอนนี้พระอาจารย์ออสก็บอกแหละก็เตือนนะคะบอกว่าถ้าไปเจออะไรเนี่ยก็อย่าไปทักอย่าไปลบหลู่เขา
ตอนนี้เขาไปแล้วของพวกนี้มันอยู่ที่กรรมท่านก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องอุกอาจกันหน่อย
ที่จังหวัดกระบีครับอดีตสามีพาเพื่อนไปเลย
ไปทำอะไรล่ะไปฉุดอดีตเมีย
แล้วอย่างนี้ลูกก็บอกว่าอย่าเยอะอย่าพาแม่ไป
แต่สุดท้ายลูกโดนทำร้ายผักล้มเลย

เดี๋ยวเราอะ
เบ็ดสืบหัวพ่าเบ็ดสืบหัวพ่า
เบ็ดสืบหัวพ่าเบ็ดสืบหัวพ่า
เบ็ดสืบหัวพ่าเบ็ดสืบหัวพ่า
แน่ใจจะไม่ใช่หรอกเลย มึงจำใช้ทะเบียนมาเล่นได้ไหม แจ้งความเลย
อ้าวได้ยินเสียงกรีดร้องไหม

นั่นแหละครับแล้วภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้าน

ง่ายบ้านของฝั่งเพื่อนบ้านนั่นแหละ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาได้ยินเสียงกรีดร้องก็ตกออกตกใจกันสิคะคุณ

แล้วต้องไปช่วยด้วยนะเพราะมีเสียงกรีดร้องแบบนี้โอ้ต้องเกิดเหตุขึ้นแน่เลยคุณชิสา
ต้องแล้วค่ะทีนี้พอไปดูนะคะก็เห็นว่ามีรถกระบะสีขาวเนี่ย
ขับรถหนีออกไปหนีไปแล้วก็เลยไปถามมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ
ก็เลยทราบว่าเรื่องราวเนี่ยมีผู้เสียหายก็คือนางสาวนัจจิราเกลี้ยงนานหรือไอซ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
คือเธอได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สพอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
แล้วก็เล่าให้นักข่าวแล้วก็ตำรวจฟังนะคะบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมเธอเนี่ยถูกอดีตสามีก็คือนายสุรนันท์เพชรพวงอายุสามสิบสองปี
จริงเลิกลากันไปแล้วสักสองเดือนนะคุณชนะแต่กลับมากลับมารอบนี้ขับรถกระบะพาเพื่อนมาด้วยอีกสองคน
ไม่ได้มาดีนะคุณผู้ชมมาฉุดเธอพาเธอขึ้นรถไปด้วยเธอเองก็ขัดขืนสุดชีวิตนะ
พยายามที่จะล้มตัวลงนอนบนพื้นแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือคุณ
แล้วน่าเห็นใจมากเพราะอะไรลูกสาววัยสิบขวบมาเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้าไปช่วยช่วยแม่
บอกพ่อพ่ออย่าทำแม่ลักษณะแบบนี้แต่ถูกนายสุรนันต์ซึ่งเป็นพ่อแท้ผลักจนล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาด้วย
เพื่อนบ้านนี่คือภาพจากเพื่อนบ้านเห็นไหมแล้วเพื่อนบ้านก็อยู่ตรงนั้นได้ยินเสียงก็รีบเข้าไปช่วยครับ
ก็ทำให้สุรนันต์นะฮะกับพวกเนี่ยรีบขับรถกระบะหลบหนีไปเลย
เนี่ยนะคะทางผู้เสียหายก็เล่าอีกนะคะว่าเธอเนี่ยอยู่กินกับนายสุรนันต์มานานกว่าสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำเลยแหม่ทนไม่ไหว
ก็เลยต้องเลิกรากันไปแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่กับลูกนี่แหละค่ะ
ความรุนแรงในครอบครัวนะหลายคนเขาก็บอกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ผู้หญิงเวลาถูกทำร้ายสักครั้งหนึ่งมันมักจะมีครั้งสองครั้งสามตามมาไง

อ้าวแต่นายสุรนันต์ก็พยายามมาง้อขอคืนดีนะคุณชิสาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็ขอคืนดีหลายครั้งอะนะคะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปดักรอจะอุ้มขึ้นรถ

ดักรอแล้วก็ชกเข้าที่ท้องด้วยค่ะ
แต่ผู้เสียหายก็ดิ้นหนีออกมาได้

ล่าสุดก็ตามมาก่อเหตุอีกอะอืม
เรียกว่าตามกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ

เพราะฉะนั้นต้องพึ่งตำรวจแล้วนะครับไปแจ้งความเอาไว้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้วถ้าเกิดมีการทำร้ายร่างกายกันแล้วผมเชื่อว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็ต้องไม่นิ่งนอนใจนะ
ค่ะ ต้องตามตัวนายคนนี้มาอย่างน้อยต้องพูดคุยกันได้ได้
ความเดือดร้อนในครอบครัวนะคะแล้วมีเด็กมาเกี่ยวข้องสงสารเด็กอายุสิบขวบจะเป็นปมเขานะคะ
ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันคุณผู้ชมเกิดจากความหัวร้อนความโมโหมาอีกแล้วนะคะ
ทำให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้มีหลักฐานจากวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ค่ะ

ไม่พอใจที่รถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
ไปสาดไฟสูงใส่เขา ลักษณะคือเขาอ่านะ
ไปสาดไปสูงเพื่อขอทาง แต่ด้วยความ ค่ะ

ปาดหน้าขวางเอาไว้แบบนี้แล้วเห็นว่า

กายกันด้วย เออเหตุมัน ขอตบด้วยนะ

โพสต์ในเพจควายเอ้ยนะคะแล้ว
ก็ให้ข้อมูลว่าโอ้โหทำไมต้องทำขนาด

เห็นเลยนะคะว่าคู่กรณีเนี่ย
เป็นรถกระบะคอกที่ขนส่งในตลาด

หายฝั่งรถเก่งเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะทำ

เป็นเบาะแสตามหาคนขับรถกระบะ

เปิดโอกาสให้เขาอธิบายเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ

เหตุผลอะไรกันแน่ถึงต้องทำกันแบบ
นี้นะครับ ค่ะดิฉันเคยคิดเหมือนกันนะว่าบ้าน

มีปุ่มกดขอทางหน่อยครับหลบหน่อยครับ
อะไรแบบนี้ ให้มันน่ารักกว่านี้
น่ารักเป็นข้อความขึ้นเป็นจอ แอล อี ดี ไง

เป็นไฟสีชมพู โอ้ยจะบ้าเหรอ เออก็น่ารักดี
ไม่ได้มันเรื่องของกฎการจร
เป็นว่าให้มันสงบศึกกันแล้วกัน

เรียกได้กลางหัวร้อนเลยครับ

แป๊บเหล็กสิครับ
บอกว่า
บอกขอโทษขอโทษบอกเมื่อกี้
กินข้าว บอกพี่เขา กินข้าว ไม่ไม่
แม่สะบัดกูออกมาตัดตรงนู้นมึง

มึงปาดกูมึงปาดกู ขอโทษ

ขับรถกับนักเลงดิ
ขอโทษครับ ขับรถส่งของเหมือนเมือง ครับผม ขอโทษขอโทษ อย่างที่ผมบอกไหม บอกแป๊บแป๊บ
ป๊บเดี๋ยวเจอแป๊บเดี๋ยวเจอแป๊บ มือไม่ใช่แป๊บ แป๊บเดียว

แล้วถือถือเหล็กเหล็กแป๊บอย่างนั้น
บอกว่าอะไรรู้ไหมคนขับ

ก็ผิดอีก คือกิน ข้าวขับรถไปก็ไม่ได้ อะ ก็ไม่ได้ล่ะคุณนะ
ทีนี้ยังไงคะมันก็สังเกตได้หลายอย่างอะนะคือยังไง
อย่างแรกทั้งสองคันก็ปาดคว้างจอดกันกลางถนนไม่สนใจคันอื่นอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ
ส่วนฝ่ายที่ที่อ้างว่าไม่ได้แกล้งสะบัดเนี่ยเพราะกินข้าวอยู่
ก็ถือว่าไม่ถูกเหมือนที่คุณชนะบอก ก็ใช่ไง
มันเป็นเหตุทำให้เกิดอันตรายและเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันจริง
ทั้งสองคันเนี่ยกรมขนส่งเขาก็จะเรียกตัวไปคุย

ท้ายโดนยึดใบอนุญาตแล้วก็จะไม่ได้ทำงาน

ปัญหามันตามมาอีกเยอะเลยนะครับถูกต้องฮะคุณผู้ชมไม่มีงานแล้วเป็นไงไม่มีเงินปัญหามันตามมาอีกเยอะเลยนะครับ
ปัญหาต่อกันเป็นโดมิโนะเลยคุณผู้ชมไม่มีงานแล้วเป็นไงไม่มีเงินปัญหาต่อกันเป็นโดมิโนะเลย

มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคุณนะต้องถอนหายใจต่อเลยล่ะ

เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ปะทะกันระหว่างวงการสงฆ์และวงการศรีกากี

มีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ยังไงถึงขั้นว่าพระต่อยตำรวจและตำรวจกดพระลงพื้นเลยค่ะ
โอ้โ ห โอ้ เกิดมาไม่คิดว่าจะได้เจอภาพนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมที่บริเวณหน้าร้านทองแห่งหนึ่ง
ในตลาดอำเภอเอราวันจังหวัดเลยค่ะ

เจอพระรูปนี้ดูท่าทางคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็

เท่านั้นแหละค่ะตำรวจคว้าคอแล้วก็จับกลุ่มนะคะกดลงไปที่พื้นเลยค่ะ
คือสาเหตุเหมือนกับว่าพระรูปนี้มีอาการคล้ายกับคนไม่ได้สติ

อนะคะตำรวจเนี่ยก็มายืนคุยมาเจรจาแต่ท้ายที่สุดก็โดนเตะไป
ตำรวจก็เลยพาไปสงบสติอารมณ์ที่สพเอ
มนต์เลยนิมนต์ไปสพเอราวัน

คือสอบถามคนที่ถ่ายคลิปเขาก็บอกด้วยนะเขาบอกว่าเขารู้จัก
เนี่ยพระรูปนี้ชื่อว่าพระบอล
ชาวบ้านรู้ดีชอบเดินมาแถวนี้เป็นประจำ
แล้วมาวันนี้พระบอลไม่ปกติคือปกติเนี่ยพระบอลก็เดินเล่นอะไรของเขา
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครแต่วันนี้ ส่งเสียงเอะอะโวยวาย
พูดไม่รู้เรื่องพูดถึงเรื่องเทวดานางฟ้าอะไรก็ไม่รู้
จนชาวบ้านเขาบอกว่าแบบนี้พระบอลไม่ไหวแล้ว
ต้องเรียกตำรวจมาช่วยเจรจากระทั่งก็เกิดเหตุอย่างที่เห็น
พระเตะตำรวจครับ พอเตะ ปั๊บงานเข้าเลยครับ โอ้โหมีข้อมูลนะ
งานใหญ่เลยด้วยเหมือนกันนะคือมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณชนะ
คือก่อนที่พระบอลจะบวชเนี่ยเคยเสพยาเสพติดมาแล้ว
แต่ก็เลิกไปแล้วล่ะนะคะสาเหตุที่บวชเนี่ยนะคะก็คือ
มีคนในบ้านหลังหนึ่งไปบนขอเจ้าที่เจ้าทางว่า
ถ้าหากประสบความสำเร็จในเรื่องที่ขอก็จะบวชให้
ปรากฏว่าเรื่องที่ขอสมหวังจริงแต่ดันเกิดปัญหา
เพราะว่าบ้านที่เขาไปขอเนี่ยไม่มีผู้ชาย

ก็เลยไปหาพระบอลนี่แหละพระบอลช่วยบวชให้หน่อยสิ
เออบวชให้หน่อยเนี่ยฉันไปบนมาแบบนี้
บอลก็ไม่รู้เรื่องบอลก็ไปบวชให้อย่างนี้หรอ

ใช่ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสาเหตุเป็นเพราะอะไร
ก็คงจะต้องรอตรวจสอบสืบสวนสอบสวนจากคุณตำรวจอีกทีหนึ่งนะคะ

วันนี้ไปดูภาพน่ารักกันหน่อยนะครับ
บอกเลยว่าต้นไม้ต้นนี้ที่โดนเจ้าหกโจสี่ขา
ลุมกระหน่ำไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่

รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่วันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป